ต้องดูให้ดีดูแล้วดูอีกเช็คแล้วเช็คอีกเลยค่ะ
มีผู้หญิงคนนึงเนี่ยนะคะขายรถน้ำมันไปซื้อรถไฟฟ้าค่ะ
เขาก็บอกว่าเป็นยี่ห้อดังด้วยนะคะซื้อมาเนี่ยใช้มาครบหนึ่งปี
แต่ว่ายังไม่ได้ป้ายขาวเลยค่ะ
ทวงถามจากเซลล์ก็ไม่ได้รับคำตอบสุดท้ายเธอต้องตัดสินใจไปแจ้งความแบบนี้แหละค่ะ
คุณสิพิมมนัสสวัสดิ์ค่ะไปแจ้งความที่สภ.หางดงจังหวัดเชียงใหม่
บอกว่าซื้อรถไฟฟ้ายี่ห้อดังมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมปีที่แล้วค่ะ
ผ่อนชำระมาหนึ่งปีตอนนี้เนี่ยรถคันนี้ภาษีขาดประกันหมดต่อประกันไม่ได้
เพราะว่ารถยังไม่ได้ป้ายขาวเลยเธอก็เลยเดือดร้อนมากเลย
ไม่กล้าขับรถคันนี้ไปไหนนะคะเธอบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยขับรถน้ำมัน
แต่น้ำมันมันแพงขึ้นเรื่อยแล้วไปเดินมอเตอร์โชว์ก็มีการเปิดตัวรถไฟฟ้า
ประหยัดพลังงาน ก็เห็นบูธที่จองมีความน่าเชื่อถือสอบถามเซลล์ขายรถแล้ว
ก็ยืนยันว่ารถไฟฟ้าคันนี้สามารถจดทะเบียนได้แถมได้ประกันชั้นหนึ่งด้วย
ข้อเสนอก็ดูน่าสนใจ ก็เลยรถเนี่ยราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จ่ายมัดจำไป สองหมื่น บาท อ่า
แล้วก็ออกรถก็ทำสัญญาเช่าซื้อถูกต้องทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็วางเงินดาวไปทั้งหมดเกือบสองแสนบาท
เป็นการทำสัญญาผ่อน สี่ ปีจ่ายเดือนละ หกพันห้าร้อย บาท ก็ทำแบบนี้ค่ะ ผ่อนไปตามเงื่อนไข หนึ่ง ปีแล้วค่ะ ครับ
ก็ยังใช้ป้ายแดงอยู่เลย ก็เลยต้องโทรไปสอบถามเซลล์ที่ขาย ซึ่งก็ได้รับคำตอบที่บ่ายเบี่ยงมาตลอดเลย
จนล่าสุดเนี่ยเซลล์ที่ขายรถให้เธอลาออกไปแล้ว อ้าวคราวนี้ไม่รู้จะทำยังไงก็ตัดสินใจค่ะ อืม
นำเรื่องนี้นะคะมาโพสต์เป็นอุทาหรณ์เตือนว่าใครที่จะซื้อรถเนี่ยก็ต้องตรวจสอบให้ดีๆนะคะ
และเธอบอกว่าเธอไปตรวจสอบคู่มือประจำรถที่ขอใช้ป้ายแดงเพราะเธอมีป้ายแดงอยู่ตอนนี้
ก็ไปตรวจสอบคู่มือประจำรถตรงนี้ปรากฏว่ารถที่ขอใช้ป้ายแดงคันนี้นะคะมีมาแล้วสิบสองคัน
ส่วนใหญ่รถที่ใช้ก็เป็นรถน้ำมันแต่สำหรับป้ายแดงที่เธอได้มาเนี่ยไม่ได้เขียนระบุชื่อคำขอใช้รถของเธอเลยค่ะ
จะครบหนึ่งปีแล้วค่ะ ไม่สามารถจดทะเบียนได้ ไม่สามารถต่อภาษีได้ ไม่สามารถทำประกันภัยชั้นหนึ่งได้นะคะ
แล้วก็เซลล์เขาก็จูงใจอะค่ะ มันก็โฆษณา มันก็อืม บอกว่าจดทะเบียนได้วิ่งได้ เราก็น่าสนใจก็เลยลองเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าดูอะค่ะ
เขาก็บอกว่าถ้าได้เดี๋ยวจะติดต่อกลับมาเองค่ะแล้วเราก็ติดต่อไปจนเซลล์เขาลาออกไปแล้วค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ติดต่อไปที่ศูนย์ศูนย์ก็บอกว่ายังไม่ได้มันมันไม่มีภาษีอะค่ะเหมือนมันใช้รถเถื่อนนะคะตอนนี้ค่ะ
แล้วก็ประกันชั้นหนึ่งเขาก็ไม่รับทำเพราะว่ามันไม่มีเล่มค่ะ
ก็ทุกวันนี้ก็เลยไม่กล้าใช้เพราะว่ากลัวเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วรับผิดชอบไหวอะค่ะ เดือดร้อนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องดูให้ดีๆ คุณผู้ชมคะเป็นอุทาหรณ์เลย แล้วก็ยังต้องตรวจสอบว่าความผิดพลาดมันอยู่ตรงขั้นตอนไหนนะคะ